นครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะศึกระหว่างเขยผู้พี่กับเขยผู้น้องอีกแล้ว
อยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่
วันเกิดเหตุเขยคนน้องกลับมาถึงบ้านยังไม่ทันอะไรเลยค่ะ
เขยคนพี่รัวปืนยิงใส่จนอาการโคม่าสาหัสเลยนะคะ
แล้วตอนนี้เขยคนพี่ยังหลบหนีอยู่ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เองค่ะที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันเลยนะคะ
ไปถึงหน้าบ้านนี่เจอกองเลือดกองเบอร์เรอเลยค่ะ
คนที่ถูกยิงเนี่ยชื่อว่านายคเชนคงปานหรือในเดียอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
โดนยิงเข้าหน้าท้องสามนัดแขนขวาหนึ่งนัด
แล้วยังถูกลูกซองหนึ่งนัดที่เป็นกระสุนลูกปลายเนี่ย
เจาะเข้าหน้าท้องกับแขนซ้ายอีกหลายรูอาการสาหัสเลยนะคะ
มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยชื่อว่านางสาวเป็นสุขรักษาอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นป้าของภรรยาของคนที่เป็นเขยผู้น้องที่โดนยิงสาหัสนะคะ
คุณป้าเนี่ยแกก็โดนกระสุนเนี่ยถากเอวเป็นแผลยาวประมาณหกเซนติเมตรแบบนี้เลยนะคะ
แกก็ยังตื่นตกใจอยู่แต่แกยังพอเล่าเรื่องราวได้
ตอนแรกญาติญาติก็นำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลก่อน
ในเดียเนี่ยอาการสาหัสต้องถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์นะคะ
คนก่อเหตุคือนายธีรวัตรจั่วนานหรือนายโออายุสามสิบหกปีเป็นชาวสุราชนะคะ
เป็นเซียนพระชาวสุราธานี
เป็นเขยผู้พี่กับคนเจ็บนี่แหละ
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บขับกระบะหนีเลยค่ะ

ในเดียเขยผู้น้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาถึงบ้าน
พอเขยพี่เห็นหน้าเขยน้องเท่านั้นแหละ
ชักปืนยิงขึ้นฟ้าเลยสองนัดปั้งปั้ง
เคยน้องก็ตะโกนด่าสวนกลับไปหลังสิ้นเสียงปืนเท่านั้นแหละค่ะ
เขยผู้พี่ควักเก้ามอมอแล้วกระหน่ำยิงใส่เขยผู้น้องจนล้มฟุบจมกองเลือดไปเลย
ระหว่างนั้นคุณป้าเป็นสุขที่ว่าเป็นป้าของภรรยาเขยผู้น้องที่โดนยิงล้มลงไปแล้วเนี่ย
แกก็ตกใจแกก็วิ่งเข้ามาตะโกนบอกให้ยายบอกช่วยด้วยช่วยด้วยมาดูกันหน่อย
แกก็โดนลูกหลงไปด้วยกระสุนเฉียวเอวจนบาดเจ็บนะคะ
ญาติบอกว่าในเดียคนเจ็บสาหัสเนี่ยจริงบ้านเดิมเขาอยู่อำเภอศรีชน
แต่พอแต่งงานเขาก็แต่งงานเข้าบ้านภรรยาไงก็มาอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
ก็อยู่กับเขยผู้พี่อาชีพเขาก็คือทำสวนยางพาราแล้วก็สวนปาม
ส่วนภรรยาเนี่ยรับซื้อน้ำยางพาราสดเขาบอกสองคนนี้เป็นที่รักของคนในครอบครัวนะคะ
ส่วนในโอเขยผู้พี่คนก่อเหตุก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน
แต่ไม่ถูกกันอยู่แล้วเขยพี่เขยน้องคู่นี้ถูกไม่ถูกกันมาประมาณสักสามปีได้
ญาติบอกว่าเขยผู้พี่ในโอชอบโมโหร้ายแล้วก็ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
คือเป็นเซียนพระใครติดต่อไปก็อะคอยไปส่องพระเครื่องตามที่ต่าง
คนเจ็บก็คือในเดียมาหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ตอนนั้นญาติมาห้ามไว้ทัน
ทีนี้คุยก็ต้องคุยทั้งสองฝ่ายเนาะเราไปคุยกับภรรยาของนายโอคนก่อเหตุด้วย
ข้อมูลมันตรงกันข้ามฮะภรรยาเล่าบอกว่า
เดือนกว่าก่อนหน้านี้ที่ว่าทะเลาะกันเรื่องจริงยอมรับ
แต่เหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุที่มันเกิดขึ้นแบบเฉพาะหน้าณตอนนั้นไม่ใช่เรื่องที่ยึดโยงยืดยาวมาตั้งแต่ในอดีตแน่ๆเพราะถ้าเกิดคนที่ทะเลาะกันถึงขั้นอยากจะฆ่ากันมานานแล้วเนี่ยมันจะอยู่ร่วมบ้านกันได้ยังไง
ที่เป็นคนยิงอะเป็นคนใจเย็นมากนะน้องเขยแหละที่ชอบดื่มเหล้าถึงขั้นเมียต้องโทรมาตามบอกโอ๊ยกลับบ้านได้แล้ว
ดื่มเหล้าไม่ยอมกลับบ้านจนน้องภรรยาเนี่ยต้องโทรมาตามว่า
ไม่กลับบ้านจะขนเสื้อผ้าออกไปทิ้งให้หมดแล้วนะ แล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
ฝั่งภรรยาในโอก็เล่าว่า ก็เดียไปทะเลาะกับเมียมาหลังจากที่ตัวเองออกไปกินเหล้า
แล้วก็มาหงุดหงิดเปิดปิดประตูเสียงดังแล้วเป็นจังหวะที่สามีเธอกำลังจะเข้าบ้าน
ก็เลยทะเลาะกันแล้วก็กลายเป็นเหตุยิงกันขึ้นแล้วก็อะถามเพื่อนบ้านอีกสักคนก็แล้วกัน
เพื่อนบ้านน่าจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ดี เพื่อนบ้านที่รู้จักกับนายโอค่ะก็บอกว่า
เป็นคนใจเย็นมากจริงนะยืนยันเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้
มาเป็นเซียนพระเนี่ยเป็นครูสอนขับรถอยู่กรุงเทพ
คนที่สอนคนได้และยิ่งสอนขับรถเนี่ยต้องเป็นคนใจเย็นสิ
จะเป็นคนใจร้อนได้ยังไงใช่ไหมอันนี้เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะ
แต่ยอมรับว่านายโอเนี่ยชอบปืนแล้วก็ชอบพระเครื่อง
วันที่เกิดเหตุมันคงจะต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่มันเป็นชนวนแหละ
นโอถึงทนไม่ไหวแล้วเกาะเหตุแบบนี้
เหตุการณ์เมื่อคืน ใช่ไม่ได้เจตนาหรอกค่ะ
ถ้าเกิดว่าทะเลาะกันถึงขนาดฆ่ากันนะพี่มันไม่สามารถอยู่บ้านหลังเดียวกันได้ถึงเก้าปี
ปกติคือพี่โอเพื่อนเยอะมาก นั่งกันทีละเยอะ ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะทำร้ายคนนี้จะปองร้ายคนนี้

เขาคงมอบตัวแหละพี่ไม่มีอะไรหรอก

ป้าเป็นสุขที่เป็นคนโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บ

นี่ก็เกิดจริงนี่ไง
ตาเลยพอพอ พอถูกยิงเขาก็ล้มไปล้มไปแล้วก็มีการซ้ำสักทีสองทีอย่างนั้นนะเขาไม่ทะเลาะอะไรกัน
เมื่อก่อนที่ว่าที่เขาดีกันคุยกัน
แต่พอมาช่วงหลังดู เหมือนเขามองหน้ากันไม่ได้
เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและ
พาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไปในเมือง
บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ครับ อันนี้คู่เขยใช่ไหม